ดูอีกหนึ่งตลาดนะคะก็คือตลาดร่มหุบ
ก็เป็นตลาดที่ได้รับความนิยมนะ
เพราะแปลกใหม่ เสน่ห์ผมชอบนะ
ไปเที่ยวแล้วก็ดูเวลารถไฟมาล่มหุบปุ๊บ
ต้องเอาตัวรอดนะคะต้องหลบไม่ทันด้วยนะคะ

แต่ก็ไม่วายแล้วค่ะเข้าสู่โลกโซเชียลแล้วก็ต้องมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันหน่อย
คือเขาวิภาควิจารณ์กันว่าอาหารในตลาดแห่งนี้สกปรกรับประทานไม่ลงนะคะ
เรื่องนี้ก็ต้องมาสอบถามหลายฝ่ายล่ะ
ตลาดร่มหุบแหล่งท่องเที่ยวอันซีนไทยแลนด์เป็นความยาวสกรูปความยาวหนึ่งนาทีสามสิบห้าวินาที
มีผู้เข้าชมกว่าล้านครั้งแชร์ต่อหมื่นกว่าครั้ง
มีคนมาแสดงความคิดเห็นกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ความคิดเห็นนะคะ
มุมมองของคนไทยบอกว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะ
ที่สำนักข่าวต่างชาตินำเสนอข่าวแหล่งท่องเที่ยวของเมืองไทย
จะทำให้ชื่อเสียงของตลาดร่มหุบเนี่ยแพร่หลายออกไปทั่วโลก
มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวมากขึ้น
แต่ก็แน่นอนล่ะค่ะมีคนชมก็ต้องมีคนตินะคะ
ชาวต่างชาติบางคนก็ไม่เคยมาเขาก็วิพากษ์วิจารณ์
มาลงพื้นที่นะครับแล้วก็ถ่ายเป็นสกรูปพิเศษสั้นเอง

เขาก็ถ่ายทำทั้งจากบนตัวรถไฟนะ
แล้วก็ตั้งกล้องอยู่บริเวณตลาดร่มหุบเมื่อรถไฟมาถึง
จะได้เห็นบรรยากาศจริงว่าแบบตอนที่รถไฟใช่เป็นเหมือนเทคนิคการถ่ายทำ
เป็นยังไงนี่นะคะตอนที่รถไฟเคลื่อนผ่านมาร่ม
ที่แม่ค้ากลางก็ต้องหุบออก
นะคะก็พอผ่านไปก็ต้องกางใหม่แบบนี้แหละ
ชาวต่างชาติที่เขาชมผ่านคลิปแล้วไม่เคยมา
ก็วิพากษ์วิจารณ์บอกว่าอุ้ยดูบรรยากาศแล้วเนี่ยมันสกปรกเนอะ
อาหารที่นี่อาจจะไม่สะอาดทานไม่ลง
การที่นักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวตลาดร่มหุบแห่งนี้เนี่ย
แต่พอไปก็อาจจะเห็นว่ามันเป็นสถานที่ที่น่ารังเกียจซะมากกว่า
คือพอเป็นภาษาอังกฤษนะก็ค่อนข้างจะแรงเหมือนกัน
ที่เขาตำหนิตลาดร่มหุบของเรานะฮะ การเป็นองค์ก
บางคนก็เสียดสีว่าหวังว่าสิ่งสกปรกโสโครก
จากห้องน้ำรถไฟจะไม่ตกลงไปในอาหารเหล่านั้นนะ
อันนี้คือคำวิพากษ์วิจารณ์ของชาวต่างชาติเขา

นี่เป็นความคิดเห็นของคนที่เข้าไปใช้ในโลกโซเชียลนะ
ใช่เป็นวิถีชีวิตของแม่ค้าของพ่อค้าแถวนั้น
แต่ก็มีคนที่มาชื่นชมไม่น้อยเหมือนกัน
บอกว่าแม้ฝุ่นควันจากรถไฟจะเยอะ
แต่อาหารไทยก็ยังอร่อยอยู่ดีนะคะ

มีหลายคนก็เชิญชวนเพื่อนพ้องมาเที่ยวเมืองไทยด้วยนะคะ
พอไปตรวจสอบเนื้อหาของสกรูปนี้
อย่างที่คุณสืบสกุลบอกเขานำเสนอดีนะ
เป็นเหมือนกับว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีเสน่ห์
สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก

แต่คนที่วิพากษ์วิจารณ์คือคนที่มาดูนั่นแหละ

ขณะที่แฟนเพจของแหม่มโพดำนำเสนอข้อมูลอีกด้านหนึ่ง
บอกว่าเป็นเรื่องร้องทุกข์ของคนแม่กลอง
ที่มีวิถีชีวิตผูกพันกับตลาดร่มหุบ
บอกว่าทุกวันนี้เนี่ยมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะก็จริง
แต่สิ่งที่ตามมาก็คือว่าเขามาเพียงแค่มาท่องเที่ยว
ไม่เคารพกฎระเบียบวินัยไม่เคารพกฎกติกา
บางทีมายืนถ่ายรูปบนรางรถไฟ
ขณะที่รถไฟแล่นเข้าสถานีก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้
บางคนมาแค่ถ่ายรูปแล้วก็กลับไม่ได้ซื้อข้าวซื้อของ
คนมาเยอะก็ทำให้คนที่ต้องการจะไปซื้อของจริงเข้าไม่ได้แออัด
ทำให้พ่อแม่ค้าหลายคนเขาเสียรายได้
จากที่เคยได้หลายพันต่อวันก็เหลือเพียงไม่กี่พันบาทต่อวันเนี่ยนะคะ
และนอกจากนี้ก็ยังทำให้เกิดปัญหารถติด
ไร้วินัยการเหยียดวิถีชีวิตของชุมชนก็มีด้วย
พ่อค้าแม่ค้าก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ช่วยจัดการปัญหาเหล่านี้อย่างเร่งด่วนนะคะ
คือมันก็มีสองแง่มุมเนาะ
เรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของการโปรโมทประชาสัมพันธ์
เป็นอันซีนไทยแลนด์เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่แปลกใหม่แล้วก็มีเสน่ห์
พอมากันเยอะแล้วคนมันก็เยอะที่มันก็ยังเหมือนเดิมไงคะ

แล้วก็เป็นภาพของบนรถไฟ
คนขับรถไฟให้สัมภาษณ์ว่ายังไงพ่อค้าแม่ค้าให้สัมภาษณ์ว่าอย่างไร
เทคนิคการที่เอาตะก้าหรือเอาแผงค้าหลบรางรถไฟอย่างไรบ้าง
เขาก็ถ่ายให้เห็นแบบวิถีชีวิต
คือเสน่ห์ก็มีที่ตลาดร่มหุบ